มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
กะเพราหมูสับค่ะกระเพราหมูสับเป็น

ซื้อถ้าเป็นกับข้าวถุงนะซื้อถุงละเท่าไหร่
มันก็สามสิบสี่สิบก็ว่ากันไป เออนะประมาณนี้ไม่เกินเจ็ดสิบแหละ
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะบอกว่าเนี่ยถุงเท่านี้นะให้คุณผู้ชมนี่คือภาพจริง

เออฉันให้เต็มที่เลยนะสี่สิบห้าสิบ เออประมาณนี้ประมาณนี้
มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มอะนะคุณร้อยยี่สิบค่ะ

เป็นหมู import มา ไหน เอออันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะคะ
ใครทราบว่าหมูที่ไหนราคาแพงบอกหน่อยนะคะอิมพอร์ตหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าถุงนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปซื้อมาค่ะ
บาทอุ้ยตายตกใจค่ะเขาเอามาโพสต์เรื่องราวนี้ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
เขาบอกบ้านอยู่ศรีราชาชนบุรีจ้ะ
ข้อความระบุแบบนี้นะคะเคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวร้องไม่ออก
ผัดกะเพราหมูสับถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งกลัวแล้วจ้า
ต้มมาม่ากินเถอะยอมแล้วแม่จ๋ากะเพราหมูสับได้น้อยมากแถมเค็มด้วย
หลังจากเธอโพสต์นี้ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวคนเห็นสิคะ
แสดงความคิดเห็นบอกขายแพงไปไหมถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณที่ได้
เพื่อความเป็นธรรมอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะจากคนคนโพสต์เนี่ยนะคะ
เพื่อความเป็นธรรม นักข่าวเราลงพื้นที่ค่ะอยู่ในพื้นที่มีอยู่แล้วนะคะ
ไปที่ร้านอาหารแห่งนี้ที่ถูกระบุว่าขายกะเพราถุงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ชื่อร้านป้าเขียวอยู่ริมชายทะเลบ้านแหลมชะบังศรีราชา
ไปเจอตัวป้าเขียวชื่อว่าคุณอนงนะคะอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของร้าน
อยู่กันทั้งลูกชายอยู่กันทั้งลูกสะพ้ายกำลังทำกับข้าวขายกันอยู่เลย เออ
เขียวพูดไม่เก่งถนัดแต่ทำกับข้าวลูกชายกับลูกสะพ้ายก็เลยพูดแทน
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะเขาบอกว่าวันนั้นน่ะลูกค้ามาซื้อมาซื้อกะเพราหมูสับ
ยอมรับว่าไม่ได้บอกราคาก่อนพอทำเสร็จตักใส่ถุง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เท่านั้นแหละ ลูกค้าไม่เห็นตกใจเลย ไม่ได้ทักท้วงอะไรเลย
ก็อึ้งอยู่ จ่ายเงินตามปกติเขาก็บอกแบบนี้นะ
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมภายหลังถึงเอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เอาฟังเสียงทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายป้าเขียวหน่อยค่ะ
เขาก็ถามว่าเท่าไหร่เราก็ถามเจ้าของร้านว่าเท่าไหร่เขาบอกร้อยยี่สิบเขาควักเงิน

คุยกับเราดีก็ได้ค่ะคือแบบบอกเราก็ได้ว่าเออมันแพงไป
รือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นกับข้าวจานละร้อยสิบผมว่าก็ไม่แพ
งมากนะสำหรับร้านอาหารทะเลซีฟู้ดแบบนี้นะแต่บางคนที่คิดว่าที่ว่าแพงอะคืออาจจะคิดว่าเราอยู่ตามซอกตึกหรือว่าเป็นห้องเช่าธรรมดาอะไรอย่างนี้ครับเลยอาจจะคิดไปประมาณนั้นนะครับถ้าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าว่า ผมว่าไม่น่าแพงอะเพราะว่าถ้าลูกค้าผมก็เดินทานปกตินะเป็นกับข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ลูกค้าของผมก็ต้องทานอยู่ปกติ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตในใบเมนูเขาเนี่ยที่นักข่าวถ่ายมาเนี่ย
กระเพราหมูในเมนูผมเห็นอยู่สี่สิบบาทนะแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกหน้าหนึ่งสี่สิบบาท
แต่ก็ไม่รู้ว่าราคา๑๒๐นี่คือราคากลับบ้านเหรอหรือเนี่ยเห็นไหม
กะเพราหมูสี่สิบบาทซึ่งเราก็เข้าใจอย่างนั้นอะนะ
ทางร้านคิดว่าเป็นร้านขายอาหารซีฟู้ด
ปกติเขาเป็นร้านอาหารซีฟู้ดตั้งอยู่ริมทะเลด้วย

บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย
แล้วเขาก็ยืนยันว่าใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ

ลูกเขยบอกว่าผมก็ไม่คิดว่ามันแพงนะ

แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมและคนที่ดูอยู่ทุกคนก็บอกเอ้ยแพง
เออนะคะหลายคนก็บอกว่ามันแพงนั่นแหละ

กะเพราหมูไข่ดาวราดข้าวตลาดนัดกลางคืนนีออนประตูน้ำ
พูดถึงเรื่องเก่าที่เคยแพงมาเนี่ยนะคะ
กรณีคล้ายๆกันกะเพราหมูไข่ดาวอันนั้นมีไข่ดาวด้วยนะกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่โคราชที่โคราชก็มีกะเพรารวมมิตรแต่อันนี้รวมมิตรเนี่ยไข่ดาวหนึ่งร้อยยี่
ซึ่งทั้งสองเจ้านี้นะคะถูกกรมการค้าภายในสั่งปรับไปแล้ว
เรียบร้อยหลายคนโดยเฉพาะแม่ค้าปรับแบบไหนล่ะ
ปรับแบบไหน อ่าลงโทษยังไง อ่าลงโทษยังไง
ไม่ต้องตกใจนะคะหนักมากค่ะผู้ค้ามีโทษจำคุก
ฟังนะคะจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเอาไปเลยแบบเบิ้ลส่วนผู้บริโภคนะคะ
ใครที่เจอหลังจากนี้ไปจำเบอร์นี้ไว้ดีดีแต่ต้องยืนยันว่าขอแพงเวอร์เวอร์หน่อยนะ
เอาแบบมหาโหดหยิบโทรศัพท์มือถือกดเบอร์นี้ค่ะสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้า
กรมการค้าภายในโทรไปแจ้งได้เลยแต่อย่าลืมนะคะ
ทำอะไรไว้เป็นหลักฐานหน่อยถ่ายพ่งถ่ายภาพเก็บไว้หน่อยดูซิ
เยอะนะฮะเอาเป็นว่าคนซื้อก็ต้องถามให้ดีคนขายก็ต้องบอกว่าเออเราขายเท่านี้นะ
ปริมาณอาจจะมากกว่าใส่จานที่ร้านอะไรก็ว่ากันไป ให้มันเข้าใจทั้งสองฝ่าย นะฮะทีนี้ ให้ชัดเจน ค่ะ